อีกหนึ่งสถานที่ที่หลายคนเขาแห่ไปส่องเลขในขันน้ำมนต์กันนะคะ
เป็นพิธีศพของหลวงพ่อพันเทวาเพ่งตะวันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คอหวยก็ไม่พลาดล่ะค่ะส่องทั้งส่องทั้งเอามือถือมาถ่ายกันใหญ่เลย
ศิษยานุสิตเนี่ยได้มีการทำพิธีถวายสังขทานแล้วก็ทำพิธีปลูกเสกน้ำมนต์
ในพิธีศพของพระครูสุเทพสิทธิคุณหรือว่าหลวงพ่อพันเทวาเพ่งตะวันนะคะ
อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองที่ตำบลหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งท่านมรณภาพไปเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
เสร็จพิธีปุ๊บลูกศิษย์ลูกหาก็แวะเวียนกันไปส่องดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์กันละค่ะ
ตีสิ่งที่เห็นให้เป็นตัวเลขแล้วก็เทียบเคียงสิ่งที่เห็นว่าตรงกับเพื่อนหรือเปล่า
ดูกันนะคุณผู้ชมเนี่ย ตรงในใจตรงที่ซื้อไว้หรือว่าตรงที่ฝันหรือเปล่า

นอกจากน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์แล้วนะคะ
เลขทะเบียนรถเบนท์ของหลวงพ่อกไก่ต่อเต่าเจ็ดสองสามหกเชียงใหม่ที่จอดไว้หน้ากุฏิ
และอายุ แปดสิบเอ็ด ปีของหลวงพ่อ และอายุพรรษาบวช ห้าสิบสาม พรรษา ก็กลายเป็นตัวเลขนำโชคไปหมดเลย
คุณเชื่อไหมว่าเลขที่คุณบอกไปตรงกับที่ผมฝันด้วย

สุดท้ายเมื่อกี้ไม่บอกไม่บอกแล้ว เออตรงเลย พรรษาเลขพรรษาเหรอ

มันมีสองเลขไงนะ คุณผู้ชม ใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ เยอะ แยะ